จากนี้ก็ทำให้สภาวิชาชีพสื่อวิทยุและโทรทัศน์ไทยค่ะ
ได้ทำหนังสือขอความร่วมมือสถานีโทรทัศน์ต่างๆนะคะสำหรับการนำเสนอภาพข่าวในลักษณะนี้ค่ะ
สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยออกแถลงการขอความร่วมมือมา
ยังผู้บริหารบรรณาธิการผู้สื่อข่าวช่างภาพสถานีวิทยุกระจายเสียง
และสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง
สำหรับการนำเสนอข่าวและภาพข่าวที่ไม่เหมาะสม
และส่งผลกระทบต่อสังคม
หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนการนำเสนอภาพข่าวการฆ่าตัวตาย
เป็นการฆาตกรรมบุตรและฆ่าตัวตาย
ในช่วงรายการข่าวสถานีโทรทัศน์ต่าง
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
สภาวิชาชีพพิจารณาเห็นว่าการนำเสนอข่าวลักษณะนี้

จริยธรรมการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชน

ซึ่งอาจจะเป็นแรงจูงใจให้ก่อให้เกิดการเรียนแบบ
หรือเห็นว่าเป็นทางออกในการแก้ไขปัญหา
ที่จะได้รับความสนใจจากสังคม
สภาวิชาชีพนะคะจึงได้ขอให้กองบรรณาธิการข่าว

พิจารณาตรวจสอบการนำเสนอข่าวดังกล่าว
และกำหนดมาตรการที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหา
และใช้ความระมัดระวังในการนำเสนอข่าวลักษณะนี้
โดยยึดถือหลักจริยธรรมในการนำเสนอข่าว
ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอข่าวในเรื่องที่
ขัดต่อศิลธรรมอันดีของประชาชน
ตลอดจนขอให้ยึดถือแนวปฏิบัติในการได้มา
และการนำเสนอข่าวและภาพข่าวของสื่อมวลชน
โดยจะต้องไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือศักดิ์ศรีมนุษย์

ตามที่บรรณาธิการข่าวของสถานีโทรทัศน์
ได้พิจารณาเห็นพ้องต้องการให้ถือปฏิบัติ
และหากมีข้อผิดพลาดตามที่ได้รับการร้องเรียนมา
ขอให้พิจารณาดำเนินการแก้ไขโดยเร็ว

ยังคงได้รับความน่าเชื่อถือจากสังคมค่ะ